กลับมาในช่วงนี้นะครับเชื่อว่าสาวรออยู่แล้วจะพูดคุยกันถึงเรื่องของความรัก

คุยเฉพาะเราสองคนแน่นอนไม่มีความรู้เรื่องการดูดวงเรื่องนี้
เรื่องของความรักเนี่ยผมยังงงอยู่

ภาษีไม่ภาษาเอาล่ะแต่ว่า
เจอกับ หมอไก่อยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดี หมอไก่ ค่ะเช็คดวงให้คุณชนะหน่อยคุณผู้ชมด้วยอยากจะรู้ว่า
ราศีฉันเนี่ยดวงเรื่องความรักจะดีหรือเปล่า โอ้โหเรื่องของผู้หญิงเนี่ยนะ

หมอไก่ครับ ใช่ค่ะใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่อันดับที่บ๊วยสุดก่อนเลยกัน ค่ะ

เดี๋ยวเราจะมาดูสิบสองราศีใช่ไหม

ว่าแต่ละราศีเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม

แต่ว่าไอ้ที่ดีที่สุดเราก็ต้องอุบไว้ก่อน

อันดับที่สิบสองก็คือชาวราศีพฤษภค่ะ
พฤศพโอ้โหน่าเสียดายนะอยู่ท้ายเลยอะ

ชาวราศีพฤกษกเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์มีปัญหากับคนรัก ค่ะ
เพราะเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกัน

ความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันก็เลยทำให้แบบทะเลาะกันบ่อย ครับ
การที่จะอยู่ร่วมกันเนี่ยจะต้องแบบใช้แบบความอดทน

สำหรับคนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามาในชีวิตนะ

แต่ว่าแบบมันมีแบบมีเกณฑ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวผัวพันกับคนที่แบบมีเจ้าของแล้วอะสิ

กลายเป็นว่าไปเป็นมือที่สาม
ใช่ หากจะมีความรักช่วงนี้เนี่ยจะต้องแบบระมัดระวัง

รักครึ่งนึงแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็เผื่อใจไว้นะ ใช่

โอเคค่ะ ก็คือเป็นชาวราศีพิจิก

ชาวราศีพิจิกษ์ช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะ
บางครั้งก็เกิดเป็นความเครียดแล้วก็มาลงที่เรื่องอื่น

มาลงที่คนรักอย่างนี้ก็ทำให้ความสัมพันธ์มันห่างเหินไง
เครียดเรื่องงานแล้วผ่านมาลงกับคนรัก

สำหรับคนโสดเนี่ยความรักยังเงียบอยู่

ยังไม่มีวี่แววการปรากฏตัวของเนื้อคู่

จริงก็มีคนเข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะ

ถ้าใครที่แบบยังแอบรักอยู่ก็ต้องแอบรักต่อไป
ก็ต้องแอบรักเขาข้างเดียวต่อไปน่าสงสารจริง
นิ่งเงียบไปก่อนนะคะสำหรับชาวพิจิก ค่ะ
อันดับต่อมานะก็คือชาวราศีมังกร

ต้องระวังแบบจิตใจหวั่นไหวไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
พอช่วงนี้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนที่ถูกใจ
บางทีเราทำงานบางทีเราไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้

คือเป็นคนที่ใช่แต่มาในเวลาที่มันไม่เหมาะไม่ควร

คนที่ใช่ในเวลาที่ผิด

โอ้โหอันนี้คือสำหรับคนที่มีคู่

คนโสดเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวผัวพันกับคนที่แบบมีเจ้าของแล้วเหมือนกัน

ศีมังกรก็ต้องระวังกันหน่อยนะคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกมกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์
ใช่ใช่ค่ะหากจะมีความรักนี้ต้องใจเย็นนิดนึง
อย่าใจร้อนถ้าใจร้อนจะมีโอกาสเสียน้ำตาเพราะความรัก
โอ้โหช่วงนี้อากาศร้อนอย่างเดียวพอแล้ว

นี่คือกลุ่มของคนที่มีความรักเกรดซี

แล้วมันจะมีวิธีไหน ทำให้ ความรักมันดีขึ้นไหมคะ?อ่า ใช่ครับ
วิธีเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ตอนสุดท้ายเลยดีกว่า
ตอนนี้เรามาสำรวจเรื่องห่วงจุ้ย
ทำไมที่แบบว่าทำไมรักมันถึงอับเฉา
ฮวงจุ้ยรักอับเฉาแล้วลองไปสำรวจที่บ้านดู

ข้อแรกก็คือเรื่องของแหล่งน้ำนิ่งแหล่งน้ำเน่าในบ้าน

ใช่เพราะแหล่งน้ำในบ้านจะหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัว

หลายคนชอบแบบตั้งอ่างบัวบ้างตั้งบ่อน้ำบ้างในบ้านใช่ไหมคะ
แรกก็ดูแลดีหรอกแต่หลังเนี่ยก็ปล่อยให้มันเน่า

คือตามห่วงจุ้ยจริงแล้วเนี่ยการมีบ่อน้ำไว้หน้าบ้านถือว่าดี

แต่ว่าพอมีไว้แล้วไม่ดูลงดูแล

ลูกนงลูกน้ำมากลายเป็นแหล่งเพาะพันธุยุงลายอีก

ใช่ค่ะมันจะส่งผลทำให้แบบความสัมพันธ์ของคนในบ้านห่างเหิน
แล้วคนในบ้านก็แบบไม่อยากจะอยู่บ้านอยากจะออกอย่างเดียวอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะอย่างที่สองก็คือการมีกระจกไว้ในห้องนอน

ถ้าสมมุติว่ามีกระจกเงาหรือมีจอทีวี
เพราะจอทีวีเวลาเราปิดเนี่ยมันก็จะสะท้อนเงาของเราใช่ไหม

เวลาเรานอนเนี่ยถ้าสมมติเวลานอนปุ๊บแล้วมันเจอตัวเรา

มีสองคนก็เท่ามีสองใจก็เท่ากับมีปัญหาเรื่องการนอกอกนอกใจ
เพราะฉะนั้นแก้เคล็ดยังไงดีด้วยการเอาทีวีออกไป

อ๋อคือกั้นไม่ให้เห็นเป็นกระจกหรือเป็นจอ

ก็คือโต๊ะกินข้าวที่มันเป็นมุมเหลี่ยมมุมแหลม

แต่หากใครที่บ้านเนี่ยแบบเป็นโต๊ะเหลี่ยมอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องตกใจต้องเอาออกไปต้องซื้อใหม่

มันจะช่วยลดมุมเหลี่ยมมุมแหลมลงไปได้

เอาล่ะไปดูอีกสามราศีที่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก

ธนูอันดับเก้านะคะคนที่เกิดสิบหกธันวาคมถึงสิบห้ามกราคมค่ะ
ชาวราศีธนูเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ย

เรียกว่าช้าๆแต่แน่นอนแต่มั่นคง อืม ชัวร์เลยแหละแต่ช้าหน่อย ช้าแต่ชัวร์นะ ค่ะ คนโสดเนี่ยมี
น่าจะชัวร์นะชัวร์เลยล่ะแต่ช้าหน่อยค่ะ

เนื้อสร้างตัวก็ เลยแบบไม่มีเวลาดูแลคนรักความสัมพันธ์มันก็เลยห่างเหิน ไป อ่า ค่ะ อืมลืม เรื่องความรักไปซะสนิทเลย เอา ล่ะก็อย่า ลืมดูแลเรื่องความรักด้วยนะครับราศีนี้ส่วนราศีต่อไปล่ะครับ งานกัน นะ

แหมราศีกรกฎสำหรับคนที่มีอ่า

คนที่โสดเนี่ยเหตุผลจะคล้ายกับคนที่มีคู่
ช่วงนี้เป็นช่วงเมคมันนี่ช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว
ใช่แบบทำงานเพลินจนลืมความรักไปเลย

น่าจะแฮปปี้อยู่นะ เอาล่ะ
ดับเจ็ดบ้างค่ะเป็นราศีอะไรคะหมอไก่

ภาษาจีนเขาจะเรียกว่ามีเสียซิง
เสียซิงหมายถึงเรื่องของเสน่ห์
เวลามีเสน่ห์ก็คือแบบมีเพศตรงข้ามเข้ามา
ทั้งที่เขาก็รู้นะว่าเรามีคู่อยู่แล้ว

ราศีนี้ผมจะบอกเลยเป็นเดือนเกิดผมเลยเนี่ย
มิถุนายนถึงสิบสี่กรกฎาคม

เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะแบบเกิดเหตุ
ทำให้แบบคนรักเข้าใจผิดแล้วก็แบบมีการแบบทะเลาะกันนิดหน่อย

มันจะดึงดูดทั้งคนที่ดีและไม่ดีเข้ามา
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกหน่อยมีโอกาสเลือกต้องเลือกนะ

ดูรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของราศีเมทุนที่มีเสน่ห์นะคะ
เอามาเสริมกันหน่อยเสริมห่วงจุ้ย

ขั้นตอนนะ อย่างแรกเลยเนี่ย
ก็คือการติดดอกโบตันติดภาพดอกโบตันเอาไว้ในห้องรับแขกค่ะ
เพราะว่าภาพดอกโบตันมันจะหมายถึงเรื่องของโชคชะตาของผู้หญิง

ถ้าสมมุติยังโสดเนี่ยให้ติดภาพดอกโบตันเอาไว้ในห้องรับแขก
ถ้าเป็นภาพวาดจะดีกว่าภาพถ่าย

ภาพยิ่งสวยเท่าไหร่เนี่ยก็คือยิ่ง

ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ
จะทำให้คนรักกลายเป็นคนเจ้าชู้มากรัก
เพราะฉะนั้นติดให้ถูกที่นะ

สามารถใช้ภาพดอกโบตันในการแก้เคล็ดได้นะคะ
ก็คือไปเอาภาพดอกโบตันไปติดไว้หน้าห้องนอน

แต่ว่าเป็นเคล็ดเลยก็คือให้ติดกับหัว
คุณผู้ชมอันนี้สำคัญนะคะ

ค่ะ ก็คือการเสริมทิศตะวันตกเฉียงใต้

เพราะทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศแห่งความรัก
อ๋อเดี๋ยวจดไว้ก่อนเลยทิศตะวันตกเฉียงใต้

แค่เอาโคมไฟสีแดงหรือว่าของสีแดง

เท่านี้ก็คือเหมือนกับเป็นการช่วยเสริมได้แล้ว วิธีง่าย

คือการทำบุญด้วยของคู่นะคะ ทำบุญด้วยของคู่ตะเกียบช้อนส้อม แหม ก็ได้ก็ได้เหมือนกันเพราะมันเป็นของคู่ใช่ไหมคะอันนี้ส่ง

ด้วยของคู่เนี่ยจะทำให้ความรัก

แล้วก็คนโสดจะได้พบกับคนที่จริงใจ การทำบุญด้วยของคู่เนี่ยก็เช่นอัตเกียบก็ได้ ถ้าถ้าถ้าถ้าใจใจมานะ เช่น ค่ะ อ่า ค่ะ
รองเท้ารองเท้าก็รองเท้าไม่มีใครถวายข้างเดียวใช่ไหม

ปัจจัยเป็นจำนวนคู่ ยี่สิบสามสิบ ก็ได้

ใช่แต่ว่าแนะนำเป็นลงท้ายด้วยเลขหกจะดีที่สุด

เอาล่ะคุณผู้ชมได้ไปครบถ้วนพอสมควร
เรื่องราวของความรักรวมถึงหกราศีท้าย

แต่ว่าวันศุกร์หน้าอาจารย์จะมาพูดคุยเรื่องของอีกหกราศีที่เหลือ

มีเกณฑ์ว่าจะมีความดวงความรักเรียกว่าดีเลิศเลยทีเดียว

ค่ะ ดูเวลาวันนี้ก็หมดแล้วด้วยนะคะคุณชนะ ครับ เอาละสำหรับในช่วงนี้นะครับหมดเวลาแล้ว
เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าเจอกับน้องใบตองแน่นอนเขามาแล้ว
อาทิตย์หน้า คิดถึงคิดถึงครับ เจอกันแน่นอนนะครับ คิดถึง วันจันทร์หน้าเรามาเจอกัน
ส่วนในช่วงนี้เราทั้งสามคนต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ